ไปต่อที่ข่าวภูมิภาคกันดีไหม

พยาวตอนนี้นะครับได้ขึ้นชื่อลือชาว่ามีหนูน้อยคนหนึ่ง
อยู่ม๓อายุแค่สิบสี่ปีแต่เป็นสับปะเลอนะครับตั้งแต่ป๕

นะครับคุณผู้ชมครับอันนี้นะครับเป็นเรื่องที่แปลกแล้วก็มีเกิดขึ้นแล้วครับผม
นี่ครับที่โรงเรียนเทศบาลเวียงลอที่บ้านปางป้อมอำเภอจุนจังหวัดพยาว
เด็กชายสิทธิชัยธัญเจริญนะครับนักเรียนชั้นมสาม
กำลังช่วยดูแลความเรียบร้อยของรุ่นน้อง
เข้าแถวเคารพทงชาตินำสวดมนต์และเข้าห้องเรียนเรียนหนังสือตามปกติ

แต่อีกบทบาทหนึ่งของเด็กชายสิทธิชัยหรือว่าน้องออยนะครับ
เปลี่ยนมาอยู่ในชุดเสื้อซาฟารีสีดำ
กตุงนำขบวนแห่ศพไปยังชาปนสถานท้ายหมู่บ้าน

จากนั้นครับก็จัดสถานที่สำหรับการเผาศพ
ทำหน้าที่เป็นสับปะเลอประจำหมู่บ้านด้วยวัยเพียง สิบสี่ ปีครับ

น้องออยเล่าว่าชอบการเป็นสับปะเลอมาตั้งแต่เด็ก
ได้พยายามไปตีสนิทกับนายจรรย์แก้วมาหรือว่าพ่อรันนะครับ
สับปะเลอประจำหมู่บ้านเพื่อขอวิชาความรู้

ตอนนั้นพ่อรันไม่ยอมสอนให้แต่ก็ไม่ละความพยายามครับ

จนถึงป๕พ่อรันให้เป็นผู้ช่วยสับปะเลอ

จนปัจจุบันพ่อรันก็สอนทุกอย่างในการทำหน้าที่สับปะเรอ

จนถึงวันเผาทำปราสาทแห่ศพ
ทำตุงทำดอกไม้ไฟนะฮะทำดอกไม้ไฟในงานศพเลยทีเดียวนะครับ

แม้จะต้องทำหน้าที่สับปะเรอประจำหมู่บ้าน
แต่กิจกรรมในโรงเรียนของน้องออยก็ไม่ด้อยครับ

เรียนดีกีฬาเด่นกิจกรรมเลิศ
แล้วก็เนี่ยค่ะยังมายึดอาชีพแบบนี้ด้วย

น้อยคนที่เด็กคิดอยากจะทำอาชีพแบบนี้นะ
เพราะว่าเด็กส่วนใหญ่เขาอาจจะแบบอยากโตไปเป็นทหารเป็นตำรวจอะไรแบบนี้

บอกว่ายังไงก็ตามผมจะยึดอาชีพสับปะเหลอตลอดไป

เพราะว่าสับปะเหลอเป็นอาชีพที่ทำเพื่อคนอื่นด้วยความบริสุทธิ์ใจ

แล้วก็บอกด้วยนะคะบอกว่าทรัพย์สินที่ได้มาจาก
จากการที่ไปทำงานจากการศรัทธาของชาวบ้านเนี่ย

เขาก็จะเอาไปเป็นทุนในการศึกษาเล่าเรียนต่อไป
อันนี้จริงนะเพราะว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่เสียสละ
เราไม่ได้อะไรจากคนที่เราทำให้เพราะว่าเขาเสียชีวิตไปแล้ว

น่าชื่นชมนะการเรียนก็เป็นถึงประทงประธานกันไป
นักกีฬาอีกต่างหากโอ้โหโตมานี่ต้องแบบได้ดีแน่นอน
นี่ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีของเยาวชนเลยนะคะ
ไม่ธรรมดานะครับโอ้โหต้องยกนิ้วให้เลยทีเดียวนะครับ